หน้ากากผ้าถ้าบางคนใช้หน้ากากผ้านะหน้ากากผ้ามันดีหรือเปล่า

หลายคนใช้มันประหยัดด้วยแต่มันดีหรือเปล่า
วันนี้นะคะมีข้อเสนอหรือมีข้อมูลจากคุณหมอท่านหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังกันด้วย

เรื่องราวทั้งหมดที่จะเล่านี้ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
ที่ปรึกษาแผนกโรคติดเชื้อกองอายุรกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ
พิบูลบรรณกิจ พูดถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยาวเหยียดเลยค่ะ ใจความหนึ่ง พูดถึงเรื่องของ ครับ โอ้อยู่ ค่ะ
เรื่องบางเรื่องถูกมองข้าม ทั้งที่อยู่แค่สันจมูกอืม

ก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะโดยเฉพาะหน้ากากผ้า
เพราะว่าพูดถึงหน้ากากผ้าใช้กันเยอะนะคะแต่ข้อเสียของมันบางหน้ากากผ้าบางรุ่น
มันไม่มีสันตรงจมูกเนี่ยค่ะที่เป็นเหล็กเป็นโลหะ
เพื่อที่จะคีบจะหนีบให้มันเข้ารูปใช่ไหมคะ

คือบอกตรงส่วนใหญ่ไม่มีจะมี เฉพาะบางรุ่น ใช่
ถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่ไป
ถ้ามันไม่กระชับไม่แน่นจริงเนี่ยพูดไปมันก็อาจจะหลุดนะคะ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงต่าง
คุณหมอบอกอีกบอกว่าโดยหน้ากากอนามัยเนี่ยนะคะได้รับการ

คือใช้ถูกวิธีตามที่เขาแนะนำปิดปากปิดจมูก
ให้มันกระชับหน่อยถ้าใช้อย่างถูกต้องรับรองไม่ผิดหวัง
ป้องกันเชื้อโรคได้ทุกสายพันธุ์
ว่าจะกลายพันธุ์อะไรมาถ้าเรากันตัวเองได้ดีเนี่ยรับรองไม่มีเสียงแน่นอน

ดิฉันก็เลยไป สืบเสาะหาหาภาพจำลองมาให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นแบบนี้
ว่าถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยแต่ละชนิดเนี่ย
ให้ดูหน้ากากผ้าคือข้างล่างขวาเห็นไหมเป็นลายลายดอกเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าไอ้ควันที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนเป็นลมหายใจออกของเรา
เวลาเราหายใจเนี่ยลมหายใจออกมันก็พยายามเล็ดลอดออกมาตามช่องว่างของหน้ากากถูกไหม
อย่างที่เราใช้อยู่ก็มีนะคะที่มันมีโครงลวดตรงจมูกเนี่ยมันก็จะออกแต่น้อยกว่าแบบผ้าเห็นไหม
เป็นแบบภาพพุ่งพลวดพลาดออกมาเลยทีเดียวเห็นเป็นฝุ่นควันเป็นละอองฟุ้งเลยทีเดียว
แบบนี้ก็คือมีความเสี่ยงที่จะมีการพ่นลมหายใจออกมากว่าแบบอื่นแล้วเขามีเตือนด้วยนะ
ไม่ใช่คิดว่าเผชิญหน้าแล้วรอดนะข้างหลังนี่ไงโดนลมหายใจของคนที่อยู่ข้างหน้าเต็มเต็ม
อันนี้ก็เลยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นอย่างนั้นละกันแต่ทั้งที่ท่านไม่ได้บอกว่าแบบไหนดีไม่ดีนะคะ
มันก็มีคุณสมบัติป้องกันได้ในระดับหนึ่ง
แต่ว่าให้เราเลือกที่เหมาะสมนั่นเอง
อย่างถ้าหน้ากากผ้าคุณก็ดูให้ดีนะคะ

หนาประสิทธิภาพการกรองหรือว่าการปิดกระชับใบหน้าของเรา

เอาให้เหมาะสมเพื่อความปลอดภัยนะคะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะที่นำมาเสนอกัน

ถ้าหน้าใหญ่อย่างผมเนี่ยต้องใช้ยังไงดี

ซ้อนไปในหน้ากากอนามัยดีไหมคะ
ไม่ใช่นักบินอวกาศนะ

แต่เราก็ต้องแบบกดเขาเรียกว่าอะไรกดตรงจมูกอะให้มันให้มันแนบ
เขาบอกว่าหน้ากากอนามัยที่ดีก็คือหน้ากากอนามัยที่มันแนบกับหน้าเรามากที่สุด
ถูกต้องหาช่องว่างน้อยที่สุด จนแบบบี้จนหายใจไม่ออกไม่ต้องไปทำขนาดนั้น
เอาให้กระชับใบหน้า คงไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอก